ดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นค่ะ
รถพ่วงนะมาแล้วไปพุ่งชนมอเตอร์ไซค์
แล้วมอเตอร์ไซคันนี้มีนักศึกษาสองคน
หนึ่งในนั้นเป็นนักศึกษาสัตวแพทย์
พอพุ่งชนคนหนึ่งเสียชีวิตคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ

โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้
คือมอเตอร์ไซค์ขี่มาแบบนี้
มีซ้อนท้ายกันมาแล้วรถพ่วงมาแบบโอ้โห

คือรถพ่วงเนี่ยนะคะมาแล้วก็พุ่งชนไปเลยอะ
จังหวะนี้เป็นจังหวะที่จริงเขาจะชะลอ

แต่ว่ารถพ่วงสิบแปดล้อที่มาตามหลังเนี่ยเสียหลักแล้วก็พุ่งชนไปเต็มๆอะ
มอเตอร์ไซค์นะตกลงไปข้างทางไปชนกับเสาไฟฟ้าแรงสูง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นตรงถนนหมายเลขสองหนึ่งสอง
ช่วงท่าควายกลางน้อยที่ตำบลท่าค้ออำเภอเมืองนครพนมนะคะ
เกิดขึ้นเมื่อวานตอนเช้าอะค่ะแล้วเหตุการณ์นี้ทำให้นายธนาวุฒิยะสาวัยยี่สิบปี
เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สองที่สาขาวิชาสัตวศาสตร์คณะเกษตรและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยนครพนมเนี่ยนะคะ
คนขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเสียชีวิตนะส่วนเพื่อนอีกคนนึงที่มาซ้อนกันเนี่ยคือนายยศพลหมซ้ายอายุยี่สิบปีซ้อนท้ายมา โอ้ยเรียนอยู่มหาวิทยาลัยเดียวกันค่ะเพื่อนที่ซ้อนท้ายเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะ คนขับรถพ่วงก็คือนายกิตติศักดิ์วอืม งภูเขียววัยสามสิบสามปีเขาได้รับบาดเจ็บที่สะโพกที่หน้าอกแล้วนักข่าวของเรานะเดินทางไปงานศพของน้อง

คือน้องที่เสียชีวิตเรียนคณะสัตวศาสตร์ส่วนน้องที่บาดเจ็บสาหัสเรียนคณะพืชศาสตร์ นะฮะก็เป็นเพื่อนเดียวกันนั่นแหละชั้นปีสองเหมือนกัน ค่ะ
ใช่ค่ะทีนี้เรื่องทางคดีเนี่ยนะคะตำรวจสภเมืองนครพนมเนี่ยบอกว่าคนขับรถพ่วงอาจจะหลับใน
เดี๋ยวจะต้องมีการเรียกคนขับรถพ่วงมาสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ